คุณผู้ชมครับผมหาเจอจนได้นะครับสำหรับผ้ายันของเจ้าคุณธงชัย
นี่แหละครับที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแบบของจริงเลย
นี่คือผ้ายันนะครับที่เจ้าคุณทงชัยนั้นมอบให้กับเหล่าบรรดานนักเตะเลสเตอร์
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ว่ากันว่าช่วยให้เลสเตอร์นั้นสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ได้นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงวันนี้ครับหลายๆสื่อหลายๆสำนักก็ไปที่วัดไตรมิตรไปพูดคุยกับเจ้าคุณธงชัยเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ
บรรยากาศที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
พระพรมมังคลาจารย์หรือว่าท่านเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรนะครับ
ที่สื่อทั้งไทยและต่างประเทศได้ให้ความสนใจ
เกิดจากผู้บริหารทีมที่มีการบริหารที่ดี
ส่วนตนเองนั้นได้เพียงให้กำลังใจ
สวดมนต์นั่งสมาธิช่วยแผ่เมตตาให้กับสโมสรเลสเตอร์เพียงเท่านั้นนะครับ
และนอกจากนี้ท่านยังฝากไปด้วยนะครับว่า
ใครที่อยากประสบความสำเร็จท่านเจ้าคุณทงชัยก็แนะนำว่า
หมั่นทำบุญและมีศิลป์สมาธิและปัญญาก็สามารถสำเร็จได้

นะฮะ แต่อันนี้ก็ยิ่งเป็นเรื่องดีที่เราก็จะต้องพิสูจน์ในฐานะพระสงฆ์
ว่าศีลสมาธิปัญญาหัวใจของพุทธศาสนานั้นจะแสดงยังไงให้เขาเห็นได้
อันนั้นก็เป็นเรื่องดีที่เราก็จะต้องทำให้ดีที่สุด
ในคำว่าศีลสมาธิปัญญาให้เขาเห็นนะ
แล้ววันนี้ผ่านมาก็เชื่อว่าทุกคนมีความสุข
ส่วนในวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้แสดงความยินดีกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
ในฤดูการนี้พร้อมกับระบุถึงผ้ายันของพระพรมมังคลาจารย์หรือว่าเจ้าคุณธงชัย
มอบให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้เพื่อเป็นกำลังใจจนประสบความสำเร็จว่า
ตัวเองนั้นมีหลายอันแล้วครับแล้วก็มีหลายผืนแล้วด้วยแล้วก็มีพระหลายองค์ที่เจ้าคุณธงชัยนั้นเคยให้มา
และขอให้เป็นเครื่องมือทางใจสำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธด้วยนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งคนครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้ว่า
นายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่เขียนเทพนิยายทำให้เลสเตอร์นั้น
คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกแบบพลิกความคาดหมายครับ